ล่าสุดนะคะดันไปพาดพิงเกี่ยวกับคู่รักคู่จิ้นคู่นี้ณเดชน์ยายา

มาถ่ายกับโบเมลดาละครเรื่องใหม่
ซึ่งจริงแล้วนะคะสาวโบเธอก็ขอชี้แจงประเด็นนี้นะคะ
บอกว่าคิวถ่ายละครที่ได้มาเป็นไปตามขั้นตอนของการทำงาน
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเธอต้องรับบทพูดภาษาอีสานด้วยค่ะ

ซึ่งพอมันเป็นดราม่าเกิดขึ้นก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะคะ
เพราะรู้ว่าขั้นตอนมันมีที่มาที่ไปยังไงนั่นเองค่ะ
เราก็เหมือนรู้รู้ที่มาที่ไปว่าอะไรยังไงอยู่แล้ว

ว่ามันคือรอบทแล้วของบทเรื่องของเราอย่างนี้
ได้มาแล้วสิบสองตอนก็เหมือนแบบพอมีบทแล้วอะ

เพราะทุกอย่างต้องวางคิวแล้วก็ทุกอย่างมันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
มันไม่สามารถจะแบบทิ้งเรื่องนี้แล้วมาทำเรื่องนี้มันทำไม่ได้
เพราะว่าตัวโบคิวได้ตลอดอยู่แล้ว
แล้วก็ด้วยความยากของตัวละครเรื่องนี้มันต้องพูดภาษาอีสาน
เราทำได้ตลอดเวลาให้แบบทุกวันได้ก็ดีกว่า
ค่ะละครเรื่องนี้ก็เป็นผู้จัดของพี่อ๊อฟเนี่ยค่ะ
ก็ใจเย็นค่ะได้ถ่ายทั้งสองเรื่องส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ไปคอมเมนต์นะคะแซวหนุ่มคนสนิทก็คุณมิคทองระยะกับภาพนี้คุณผู้ชม
ภาพที่ถอดเสื้อแล้วก็แชร์อยู่ในอ่างอาบน้ำ
ทั้งบอกว่าเตรียมไม้เรียวไว้บ้างละเดี๋ยวจะเอาคืนบ้าง

บอกว่าจริงแล้วหนูก็มีรูปเด็ดที่รอโพสต์เอาคืนอยู่
แต่รอจังหวะเหมาะเดี๋ยวจะโพสต์ให้มิกได้หึงเลยล่ะค่ะ
ไม่ได้ห่วงค่ะแต่แค่แบบ มันมันก็น่าแซวอะ
รูปแรกหนูก็ต้องไปเชียร์แหละว่าให้เขาถอดเลย

ลูกสาวเดี๋ยวจะเอาคืนมีรูปอยู่ค่ะแต่ยังไม่ลง
ดีแล้วค่ะทุกคนได้ดูเราก็ดีใจ
ดีใจแทนทุกคนค่ะเราเป็นตัวแทนของพี่ๆทุกคนค่ะ
แหมก็ยังมีแซวนะคะชมพูชมพู

ต้องสลับกันตีนะเพราะว่าน่ารักแล้วก็เซ็กซี่
แล้วก็หุ่นดีกันทั้งคู่เลยนะคะ